คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดีค่ะ ได้เวลาเจอกันแล้วนะคะ
แต่ละอาทิตย์นี้มันผ่านไปเร็วจริงๆเลยเนาะ
บ่นแบบนี้ต้องเป็นผู้สูงอายุแน่ใช่ไหมคะ

จำได้ว่าอาทิตย์ก่อนยังล้านลากับลมหนาวอยู่เลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา
ข่าวผู้คนติดโควิดจังหวัดนั้นจังหวัดนี้

แล้วหลังจากสมุทรสาครดูเหมือนกับจะเป็นต้นแห่งการกระจายเชื้อ

เชื่อไหมคะว่าคนสมุทรสาครโดนบูลลี่เยอะมาก
กำลังจะบอกว่าไม่มีใครอยากป่วย

เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ติดเชื้อไม่ปรากฏอาการ

แต่สิ่งหนึ่งคือเชื้อก็ตายง่ายด้วย

แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่า

แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยเขาต้องพูดว่า

เรายังข้ามปีกันด้วยความสนุกอยู่เลย

เรายังอยากได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
เพื่อจะได้ดูแลคนที่เรารักไปนานนะคะ

เราอาจจะต้องปรับตัวและปรับใจ
มีคนเยอะมากค่ะที่ภาวะของโควิด

คือสภาพคนที่ตกงาน

บางทีปีใหม่ปีนี้
อาจจะไม่ได้มีอะไรดีมากมาย

ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในชีวิตก็แล้วกันนะคะ
ปีนี้หรือปีใหม่นะเรายังเจอกันได้ตรงนี้นะคะ

อยู่ที่ใครจะตั้งสติได้ก่อนกัน

ถึงไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้
หรือไม่มีใครอยากได้เราอย่างจริงจังสักที

เรารู้สึกท้อแท้และไม่เข้าใจในความรักมาก

เราเป็นผู้หญิงที่ชอบพึ่งพาตัวเองก่อน
เราแยกออกจากครอบครัวมาอยู่คนเดียวตั้งแต่ม.ปลาย

พึ่งพาคนอื่นเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เราจะเลือกเสมอ

เหตุผลข้อที่คนต่อมาบอกเลิกคือ

มันใช่เหตุผลที่แท้จริงหรือเปล่าอะคะ

เราก็ยังอยากต้องการใครสักคนมาดูแลบ้าง

หรือผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ล่ะคะพี่

มีผู้ชายสักคนมาเลือกเราเท่านั้นนะคะ

คือตอนนี้แค่กลัวว่าปากของผู้ชาย
คนที่ทำให้ความรักของเราพังลง
ทำลายความนับถือตัวเองของน้อง

แต่เราก็ได้เรียนรู้ตัวเราอีกรูปแบบนึงว่า

ไม่สำคัญเท่ามีอะไรฟังกันหรือเปล่า
รักกันอย่างที่แต่ละฝ่ายเป็น

บังคับให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากเห็น
จนเขาเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง

จะเป็นน้องหรือเป็นแฟนน้องก็ตาม
เราต่างเป็นคนไม่สมบูรณ์แบบที่มารักกัน

ให้โอกาสในการปรับปรุงตัวเพื่อกันและกัน

และภูมิใจในตัวเราที่ได้อยู่ข้างเขาด้วย

ไม่อันตรายเท่าผู้หญิงไม่ให้เกียรตินะคะ

เวลาเราไปซื้อต้นไม้อะค่ะพี่เปรียบเทียบง่ายๆเวลาจะไปหาต้นไม้สักต้นมาปลูก เราจะตัดสินใจง่ายขึ้นเวลาคนขายบอกว่าอ๋อต้นไม้ต้นนี้เลี้ยงง่ายนะคะ
มาชอบชอบเลี้ยงยากเนี่ยน่าจะไม่รอด

อย่าถึงขั้นปวกเปียกยืนด้วยตัวเองไม่ได้เลย

ตอนไหนควรจะไม่เก่งบ้าง

จริงแค่อยากให้ซีนคนข้าง
ก็ถือเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่งแล้ว

แค่ก้าวไปข้างหน้าข้างๆกัน

แค่มาฝากชีวิตเอาไว้ด้วยเฉย

คนที่น้องเลือกเข้ามาในชีวิตเป็นคนแบบไหน

เพราะคิดว่าการดำเนินชีวิตติดที่จนไม่ได้นะ

แค่อย่ามองกันเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นเอง
ไม่มีสูตรไหนใช้ได้กับทุกความรักค่ะ

ผู้หญิงไม่เก่งสิผู้ชายชอบ

ที่อยากได้แฟนเท่เก่ง

ผู้หญิงอย่างน้องก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกัน
ผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วเราไม่ภูมิใจ
หรือต้องรอให้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังตลอดไป
ก็คงไม่ใช่คนที่จะยืนข้างเราด้วยเช่นกันนะ

ที่ต้องแปรสภาพไปตามภาชนะที่บรรจุ
คนทุกคนล้วนมีความเป็นตัวของตัวเอง
แค่เปิดรับความคิดเห็นของคนอื่นได้
โลกนี้ไม่มีใครเก่งที่สุดค่ะ
เราต่างเชี่ยวชาญกันไปคนละแบบคนละอย่าง

สอนให้เราต่างเรียนรู้ในมุมที่แตกต่างกันไป
ถ้าน้องไม่ต้องไปปักอกปักใจว่า
จะต้องทำตัวยังไงให้ผู้ชายเลือก

ถ้าเจอคนที่ใช่พอดีซึ่งกันและกัน

ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
ความรักของเราเวลาเลือกใคร
มักจะเลือกคนที่ดูแลกัน

ไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นผู้รับเสมอไป
หรือเป็นผู้ให้จนเขาเคยตัว

สำหรับคนที่ตอบโจทย์ในใจซึ่งกันและกันจริง
เราเป็นผู้หญิงที่เฝ้ารอใครคนนั้นค่ะ
ไม่ใช่เลือกใครก็ได้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตพอดี

ถ้าวันหนึ่งเจอคนที่เห็นคุณค่า

ต้องหาหรือว่าต้องพาใครสักคนเข้ามาเติมเต็มอยู่เรื่อยไป
เราไม่ใช่ตัวประกอบที่ต้องรอคนมาชอบหรือมาเลือก
แต่เราคือตัวเอกในชีวิตของเราที่มีค่าพอ

ถ้าบังเอิญว่านิ้วโป้งอยากยาวเท่านิ้วกลางขึ้นมา
หรือนิ้วก้อยเองอยากใหญ่เท่านิ้วโป้ง

มันเหมือนกับการที่เรามองตัวเองและไม่เคยภูมิใจในความมีคุณค่าของเราเองอะค่ะ
วัวแต่รอสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่ตัวเองมี
ผู้หญิงหลายคนบนโลกนี้อยากดูแลตัวเองได้

แล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมฉันต้องพึ่งพาคนอื่นล่ะ

ทำไมถึงจบลงที่ท้อจังเลยค่ะ

เราต้องเจอความรักซ้ำอีกกี่ครั้ง

ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร
แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามีค่ะ

ไม่ใช่มัวมานั่งเสียความมั่นใจ

เราสามารถเป็นต้นไม้ที่เจริญงอกงามค่ะ

เป็นร่มเงาให้คนอื่นได้ด้วยต่างหาก

แน่นอนวันนี้เราอาจจะไม่ได้มีความสุขมากทุกวินาที
แต่ขอให้ทุกวินาทีต่อจากนี้ที่ผ่านไป
ขอให้เรารับมือไหวกับทุกเรื่องนะคะ
เราข้ามปีด้วยความสนุกไม่ได้
ก็ข้ามปีด้วยความสงบอย่างที่บอก

มันอาจจะไม่ได้มีเรื่องดีอะไรมากมายนัก

เราก็ยังอยู่กับคนที่เรารักได้นี่

แค่นี้อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดแล้วก็ได้นะคะ

เราก็จะข้ามปีไปสู่ปีใหม่นะคะ

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจ

สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ